อยู่มาเกิดมาก็ไม่เคยได้รับความสบายอะไรอะ

ไม่เคยว่ากำเงินล้านเป็นยังไง

ป๋าตอนนั้นก็ เป็นเป็น

มันคอนวอยอะเออ

พี่เด่นเนี่ยส่วนมากจะดึงป๋าออก

แต่นักร้องก็ไม่ค่อยได้ร้องเพลงเลย
กูก็แม่งโคตรโมโหเลยไอ้ห่าเอ้ย
แม่งอยากเป็นนักร้องทำไมแม่งไม่ได้เป็นวะ

พันกว่าบาทสมัยก่อนเยอะจริงๆ
เอาเอาเป็นว่าสิบปีไม่เคยว่างเลยอะ

ยุคเด่นเด๋อเทพมายุคจุ๋มจิ๋มมา

หนึ่งงานมันก็น้อยลงไปแล้ว

ไปในห้องอาหารแม่งแทบแตก

ก่อนเนี่ยคนดูต้องมารอเราไง

ตอนหลังๆมาเนี่ย เราต้องไปรอคนดูแล้ว

พอใช้จ่ายได้เลยสามสี่ห้าพันวันหนึ่ง

สามสี่วันถึงได้สามสี่ห้าพันอะไรเงี้ย

มีเพื่อนฝูงอะไรมันก็ชวนนั่นแหละ

ไม่ต้องมาชวนหรอกพอแล้วล่ะอืม

แต่ว่า มันหมดยุคแล้วอะหรือ
กูมองเห็นนะแต่มึงมองไม่เห็นอยู่

ไม่ใช่หรอกกูมองแล้วว่ากูไม่ได้แล้ว

นิ่งๆอะกูไปขยับหน่อยเดี๋ยวกูได้เงินแล้ว

วงการบันเทิงเราทำให้คนอื่นทั้งนั้น

ถ้าเราตายไปก็จบมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ

ลูกก็ทำไม่ได้เมียก็ทำไม่ได้
มันไม่ได้เป็นอาชีพที่ต่อเนื่องกันได้

เป็นคนที่อยากจะทำธุรกิจมาตั้งแต่ไหนมาเลย
แต่ว่าเราเป็นคนเร็วซะด้วยนะ
พออยากทำถ้ามีเงินปุ๊บทำเลยอะ

มาทำเป็นร้านทำผมเมียมาทำ

เอาหยุดก็หยุดไปเจ๊งก็ปล่อยไปทิ้ง
แล้วเมื่อไหร่อะไรมีมาใหม่กูเอาอีกแล้ว
ถ้ามีมีมีทุนนะมีเงินเอาอีกแล้ว

เจ๊งไปหลายล้านห้าหกล้านอะ

เหมือนพอกหางหมูมาตลอด
ยังไม่ทันหมดไปยืมอันอื่นมาอีก

กลายเป็นเหมือนหนี้สินพอกพูน

พอพาธนาคารธนาคารเจ๊งไปด้วย

มันไม่ใช่ว่าต้องมาเล่นตลกอย่างเดียวอะไรอย่างนี้

แล้วอีกอย่างหนึ่งป๋าคิดว่าเรื่องธุรกิจเนี่ย

ขาดทุนทุกบาททุกตังค์มันก็ของเรา

มันก็ได้เป็นค่าขนมค่าข้าวกันไป
ถ้าไม่มีขนมเปี๊ยะแล้วก็แย่แล้ว

ว่าแบบก่อนจะตายต้องใช้หนี้ให้หมด
คิด คิดเลยอันนี้คิดคิดมากที่สุดเลย

ก็เห็นไหมทำประโยชน์อะไรไม่มี

เพราะเราไม่พร้อมไง
ไม่พร้อมหมาก็จุ้นจ้านหมาก็วุ่นวายอย่างเงี้ย

เราก็รู้ว่าเขาเขามาปล่อยนั่นแหละ

โอ้โหตั้งยี่สิบกว่าตัวนะควา

หญ้าเนี่ยวันนึงไม่หนีก็พันกว่าบาท

แล้วก็อาหารหมาอาหารแมวอีกอะไรอีก

อะไรเงี้ย ให้มันอยู่เงี้ยอันเนี้ย
ทีนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมาชักเริ่มเยอะเยอะเยอะเอาแล้ว

แต่มันหนีไม่ออกมันเป็นมาแล้วไง

มีอย่างเดียวคือจะแก้ไขยังไง
แต่ละอย่างแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

ถ้าเกิดว่าเขาอิ่มเขาอะไรเนี่ยเราก็สบายใจ

เออมันได้กินแล้วเว้ยเออ
น้องได้กินยังวะหมาได้กินแล้วว่าข้าว

มึงหุงยัง บ้าอยู่ตรงเนี้ย

เขาอดเขาก็นอนอดนิ่งอยู่อย่างเงี้ย
เองไม่ได้ อืมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

คนนี้มันหิวอะไรเดี๋ยวมันก็คว้าอะไรมาผัดมากิน
ข้าวเครื่องมีที่หุง
ไม่หวังให้ลูกเลี้ยงด้วย โอ้ อย่าไปหวังเลย
ไม่หวังลูกเลี้ยงพอดีตัวมึงก็ไม่ต้องทำอะไรอะ

กูไม่อยากทำอะไรเดี๋ยวกูรอลูกเลี้ยงอย่างนั้นเหรอ
มันไม่ใช่พ่อที่ดีแล้วไอ้ชิบหาย

ถามว่าเขาได้ทำอะไรบ้างหรือเปล่า
กล้ามาเสี่ยงเหมือนอย่างป๋าไหม

กูเกิดมาแล้วกูได้กูได้หลายๆอย่าง

อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ป๋าคิดว่าป๋าก้าว มากกว่ามันหน่อยนึง

เพราะว่าป๋ากลับไปดูนะห้าปีก็กลับไป
มันก็อย่างเก่าสิบปีมันก็อย่างเก่า

มึงยังไม่ไปไหนเลยเหรอ แล้ว

เขาเรียกว่ามหาลัยชีวิตทุกอย่างต้องเรียนรู้ตรงนี้

ด้วยตัวเองอะ

ที่ตัวเองรู้แค่

ไอ้สิ่งนั้นอะ มันก็เลี้ยง
ตัวเรามาได้เนี่ย
ให้คนจำตรงนั้นแล้วกัน

มีความรู้นะ เอ้ยแต่

มันมันก็ มันทำ

เรื่องปกติ

ทำด้วยความรู้ของตัวเองที่ตัวเองรู้แค่นั้น
ทำด้วยความรู้ของตัวเองที่ตัวเองรู้แค่นั้น

ทำด้วยความรู้ของตัวเองที่ตัวเองที่ตัวเองที่ตัวเองแน่นอน